คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอส่งท้ายด้วยกิจกรรมพิเศษนะคะ

สนับสนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมายาวนานมากเลย

เราก็เลยขอจัดกิจกรรมพิเศษนะคะ
กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าไทยรัฐ เจ็ดสิบ ปีแจกทั้งปีฟินทั่วหน้าค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณธนวลัยวัชรพลนะคะ
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์

ก็ได้ให้เกียรติจับรางวัลผู้โชคดีที่ร่วมสนุกนะคะ
ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
รางวัลทริปไหว้พระขอพรที่ฮ่องกงกับอาจารย์ช้างนะคะ

โดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ฉบับวันที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
เสาร์อาทิตย์นี้ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูเลยว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะ

ก็น่าจะสนุกเลยทีเดียว
แล้วก็ได้บุญอิ่มเอมความสุขมาด้วยค่ะ
ถ้ามีโอกาสหน้าก็เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันอีกนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความดีกับผู้โชคดีที่ได้รับโชควันนี้ด้วยค่ะ

ครบทุกช่องทางเลยนะคะติดตามไทยรัฐได้ที่นี่นะคะ